ทุ่มถึงตีสี่นะฮะห้ามออกนอกเคหสถานนะครับ
แต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นจริงนะฮะหรือว่าทำอาชีพที่มีความจำเป็นด้านนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็อนุโลมให้อยู่แล้ว

โดยเฉพาะถ้าคุณมีหลักฐานอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับ
แต่ว่าที่ชนบุรีเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถกระบะนะรีบจะกลับบ้านให้ทันเคอร์ฟิลล์
แล้วไปเสียหลักนะฮะอัดชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
รถเนี่ยเละทั้งคันค่ะแล้วเขาก็เสียชีวิตนะครับ

เป็นริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีขาเข้าพัทยา
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนขับรถกระบะคันนี้คือนายสุนทรโมรานอกอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
คอหักนะฮะแล้วก็ศีรษะกับหน้าอกนี่ก็ยุบเข้าไปเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ก่อนจะถึงเวลาเคอร์ฟิลล์ครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ตอนที่ภรรยาของผู้ตายทราบข่าวแล้วมาที่เกิดเหตุเนี่ย

พอรู้ข่าวก็มานะฮะเพื่อนก็มาด้วย
ก็ร้องไห้กันด้วยความเสียใจ
เพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายสุนทรเนี่ยบอกว่านายสุนทรมีอาชีพขับรถกระบะ
รับส่งพนักงานของบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ว่าเมื่อคืนนี้คงจะรีบขับรถกลับบ้าน

เพราะว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยใกล้เวลาจะสี่ทุ่ม

อาจเสียหลักพุ่งชนขอบปูนกั้นระหว่างถนนสายหลัก
แล้วก็พุ่งข้ามถนนคู่ขนาน
แล้วก็โชคร้ายนะฮะเพราะว่าไปเจอเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็อัดเข้ากับเสาไฟฟ้าเต็มแรงเลย
ทำให้นายสุนทรเนี่ยเสียชีวิตคาที่
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
แฟนสาวของนายสุนทรที่เสียชีวิตกับเพื่อน

คือทางแฟนก็ยังไม่พร้อมนะฮะที่จะให้ข้อมูลอะไร
เนื่องจากยังเสียใจยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีเพื่อนนะครับที่บอกว่า เหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย
นายสุนทร ได้ขับรถมาหาหลังจากที่เขาทำธุระเสร็จสักครู่หนึ่งนะครับ
แล้วทุกคนก็พอพูดคุยธุระอะไรกันเสร็จก็รีบขับรถกลับบ้านกัน
เพราะว่าใกล้เวลาเคอร์ฟิลล์นะครับตอนนั้นก็สามทุ่มกว่าแล้ว
ก่อนจะกลับนายสุนทรยังพูดกับเพื่อนนะพูดออกมาคำนึงบอกว่า
ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ด้วยกัน แบบนี้ฮะ หลังจากนั้นนายสุนทรก็ขับรถออกไปนะครับ
เพื่อนนี่ก็ขับรถตามหลังมานะครับ ขับรถห่างกันสักหนึ่งนาทีนะ
ถ้าเป็นระยะเวลาตามระยะเวลานาทีเนี่ยนะฮะเพื่อนบอกห่างกันสักหนึ่งนาที
อยู่เนี่ย ผู้ตายก็ขับรถเสียหลักรถพลิกตะแคงไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็อัดกับเสาไฟฟ้าจนรถเนี่ยเละเลยนะฮะคือเพื่อนมาเห็นเนี่ยก็เสียชีวิตแล้ว
สาเหตุคาดว่าคงจะรีบขับรถ เพราะว่าจุดเกิดเหตุกับบ้านของนายสุนทรเนี่ยมันก็ยังไกลกันอยู่นะ
ตอนเกิดเหตุคือ สามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนนี้ใกล้จะถึงเวลาเคอร์ฟิลล์อีกไม่กี่นาที
แกอยู่พักอยู่ไกลกว่าเขาคือแกจะรีบกลับเพราะมันจะเคอร์ฟิลล์แล้วไงครับ
แต่ทีนี้เขาออกมาก่อน แล้วพวกผมก็ขับตามหลัง พอทีนี้มาเจอก็มาเจอเป็นสภาพแบบนั้นเลย
เพราะว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์เลยว่าไปมายังไง มาเจอแค่ว่ารถอยู่ข้างทางแล้วแค่นั้นนะครับ
คือตอนนั้นถนนโล่งหมดแล้วครับ คือรถโล่งหมดเลยไม่มีรถแล้วครับ คือจะรีบกลับกันเพราะมันสามทุ่มสี่สิบแล้วนะ
เขาพูดแบบ พูดเหมือน ไม่เหมือนทุกครั้งครับ พูดว่าวันผมมีความสุขนะที่ได้อยู่แบบนี้กับเพื่อนอย่างเงี้ย พอออกมา
ใช่ครับพูดก่อนออกจะจะกลับกันนะครับ ไม่รู้พวกผมก็ทำใจไม่ได้นะนั่งอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับ
ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าขณะเกิดเหตุไม่มีรถขับผ่านตัดหน้าอะไรนะครับก็คาดว่าคงจะเสียหลักนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะฮะ ค่ะคุณผู้